สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะในระยะนี้อุปกรณ์กันฝนไม่ว่าจะเป็นเสื้อกันฝนแบบนี้นะคะ
หรือว่าร่มต้องพกติดตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าหลายพื้นที่ของประเทศไทย
ยังคงต้องเผชิญกับฝนตกหนักอยู่ค่ะ
เนื่องจากร่องมรสุมค่ะได้เลื่อนลงมาพาดผ่านทางตอนกลางของประเทศค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังคงมีมรสุมฝนประจำฤดูพัดเข้าปกครุมประเทศไทยค่ะ
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออก
มีฝนตกหนักได้ค่ะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ
ฝนตกหนักลากยาวไปจนถึงสุดสัปดาห์ค่ะ
ในขณะเดียวกันนะคะบริเวณที่มีฝนค่ะคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตร
เพราะฉะนั้นเรือเล็กต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ฮาวายค่ะ
เพราะว่าที่นั่นพบการสั่นสะเทือนนะคะภายใต้ภูเขาไฟค่ะคุณผู้ชม
ถึงแม้ว่าจะเป็นการสั่นสะเทือนเล็กนะคะสามแมกนิจูดเท่านั้น
แต่เกิดขึ้นหลายครั้งทำให้มีความกังวลว่าภูเขาไฟลูกนี้ค่ะ
จะเกิดระเบิดขึ้นค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเกิดการระเบิดครั้งใหญ่มาแล้ว
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ